คุณผู้ชมคะบางทีตื่นเช้ามาเนี่ยเปิดไทยฟีดเฟซบุ๊กดู
อยากให้ลองเข้าไปดูในเพจที่ใช้ชื่อว่าจอมวัฒนากันหน่อยนะคะ
เป็นบุคคลที่น่าชื่นชมแล้วก็น่าสนับสนุน
เขาเป็นอามภาษณ์ตั้งแต่อกลงไปจนถึงปลายเท้าเลยเพราะประสบอุบัติเหตุ
แต่ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตาค่ะเขาวาดรูปขาย
เพราะมีความฝันอยากที่จะสร้างบ้านซื้อบ้านให้พ่อแม่และลูกสาวได้อยู่

ใช่ค่ะเนี่ยค่ะนี่คือนายวัฒนาจันชายหรือว่าจอมนะคะอายุยี่สิบเก้าปี
เขาต้องนอนอยู่บนเตียงนอนบ้านเก่าหลังเล็กซึ่งปลูกอยู่ในที่ดินของญาติ
ในอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาบ้านเล็กหลังนี้อยู่กันทั้งหมดหกชีวิตค่ะ
จอมเล่าให้ฟังบอกว่า ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อ หก ปีที่แล้วเนี่ย
เขาออกไปทำสวนแล้วถูกต้นไม้ล้มทับกระดูกต้นคอเนี่ยหัก
แม้จะโชคดีที่ไม่ถึงกับชีวิตแต่เส้นประสาทกระดูกไขสันหลังไม่ทำงานค่ะ
ทำให้เขาเป็นอามภาษณ์ตั้งแต่หน้าอกจนถึงปลายเท้า
พอป่วยได้สองปีเขาก็แยกทางกับภรรยาแต่มีลูกสาวด้วยกันนะคะหนึ่งคน
ตอนนี้ลูกสาวอายุหกขวบแล้วค่ะ
เขาเริ่มเรียนวาดรูปจากเพจสอนวาดรูปของอาจารย์ดนจูกระโทกซึ่งเป็นคนพิการเหมือนกัน
เริ่มทำแบบนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือหลังประสบอุบัติเหตุ ปีเดียว ครับ
เขาบอกว่าเขาวาดได้หมดเลยนะภาพสีก็วาดได้ภาพขาวดำก็วาดได้
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือเสาบ้านเขาวาดภาพจนสามารถซื้อเสามาตั้งได้แล้วค่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานแค่ไหน
แต่เขาอยากจะทำให้ลูกสาวเขาภูมิใจว่าพ่อเนี่ยสร้างบ้านไว้ให้ลูก
ดูลายมือเขาดิ ลายเซ็นลายมือเขาสวย อืม
เขาตั้งใจที่จะวาดรูปขายแบบนี้สร้างบ้านให้พ่อให้แม่และลูกสาวอยู่
ซึ่งภาพแต่ละภาพของคุณจอมเนี่ยนะคะ รูปหนึ่งเนี่ยจะใช้เวลาวาดประมาณ สามถึงสี่ วัน
ราคาแล้วแต่ขนาดห้าร้อยบาทจนถึงหนึ่งพันห้าร้อยบาท
หรือใครอยากสนับสนุนเป็นทุนทรัพย์เผื่อซื้ออุปกรณ์หรือว่าอยากจะช่วยเหลือทางด้านไหนเนี่ย โอนไปเลย
ธนาคารเพื่อการเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ
หรืออยากจะติดต่อขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้ด้วย
เผื่อจะติดต่อไปทำงานหรือว่าจ้างงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
เบอร์อยู่บนหน้าจอเราเลยจดไว้ได้นะคะ ศูนย์ หก สาม
คนเป็นอมภาษณ์นอนอยู่แบบนี้แต่วาดรูป
แล้วไปซื้อเสาบ้านมาให้คนที่เดินได้ได้อยู่กัน

บอกเขาฝึกวาดรูปจากเพจสอนวาดรูปอาจารย์ดวนจูกระโทกที่เป็นผู้พิการเหมือนกัน

คุณผู้ชมเข้าไปแล้วก็ช่วยเขาได้นะครับ